มันหลุดจากกรงที่บ้านไปนะฮะแล้วก็บอกว่าถ้าใครเจอเนี่ย
พาส่งคืนเจ้าของได้ให้รางวัลหนึ่งแสนบาท ค่ะเขาบอกเขารักมากนกแก้วตัวเนี้ย

คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเราไปหาเจ้าของนะฮะคนนี้นะฮะ นายอมัตสมบูรณ์เจริญนะครับเจ้าของนกแก้ว อิเล็กตัสนะฮะเป็นพันนะครับ
นกแก้วมีหลายพันนะแต่ว่าเขาเลี้ยงพันธุ์อิเล็กตัสนะครับ
ชื่อน้องแฟนต้านะที่หายไปเนี่ยนายอมัติเนี่ยบอกว่ามันบินหายจากบ้านตั้งแต่ยี่สิบแปดมีนาคม นะครับ
ก็ช่วงเที่ยงก็พยายามออกตามหาแล้วปริ้นรูปนี่ตอนที่มันอยู่ที่บ้านนะฮะ
เชื่องเชียวละนี่นะครับนี่นะฮะคือปริ้นรูปไปแปะตามเสาไฟฟ้ารอบหมู่บ้านก็ยังไม่เจอนะครับ
อยู่แถวพะหนโยธินนะครับ คือแม่บ้านเนี่ยให้อาหารนกแก้วที่อยู่ในกรงนะครับ
เขามีอยู่สามตัวมีเจ้าแฟนต้าตัวที่หายไปอีกสองตัวคือน้ำเขียวกับน้ำแดง
ทีนี้แม่บ้านเนี่ยลืมปิดกรงตอนให้อาหารนะมันก็เลยบินออกไปนะครับ
บินออกไปแล้วเป็นตัวที่รักที่สุดด้วยผูกพันที่สุดด้วยนะครับ
ตอนนั้นคุณอมัติเขาบอกว่าเขาอยู่ต่างจังหวัด ค่ะ พอรู้ข่าวก็รีบกลับมาเลยนะฮะ
ออกตามหาตามหมู่บ้านตามหมู่บ้านใกล้ๆตะโกนเรียกตามซอยเรียกแฟนต้าแฟนต้า
ไร้วี่แววไม่เจอมันเลยนะครับเมื่อวานนี้ก็ปริ้นรูปไปแปะตามเสาไฟฟ้า
ในหมู่บ้านตามซอยต่าง มีข้อความตามหานกหายให้รางวัลหนึ่งหมื่นบาทถ้าใครเจอ
นี่นะฮะ หายไปช่วงเที่ยงเที่ยง ยี่สิบแปด มีนาคม หายจากบ้านในซอยผลโยธิน สี่สิบ ถึง สี่สิบสี่
มันเป็นนกแก้วที่เลี้ยงตั้งแต่เกิดคนเลี้ยงอะ หากินเองไม่ได้นะแต่ว่ามันชินคนนะ
คือแต่ถ้าไม่ชินไม่คุ้นหน้ามันก็ไม่ชินนะครับถ้าใครเจออาจจะให้กล้วยให้บลูเบอรี่
นี่เจ้าของเขาบอกนะฮะแล้วก็มีห่วงคล้องอยู่ที่ขานะครับ ล่าสุดเนี่ยเจ้าของเพิ่มนะครับรางวัลนะฮะจาก หนึ่งหมื่น บาทเป็น หนึ่งแสน บาท ถ้าใครเจอนะครับนี่มีคน
มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ค คนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์เดี๋ยวขอดูภาพเมื่อสักครู่หน่อยที่มีนกเกาะอยู่บนเสาไฟฟ้าฮะ อ่านี่ฮะ เขาบอกอันนี้ฮะสงสัยจะเจอนะครับนกแก้วใครหายเนี่ยมันพูดได้ด้วยแต่ว่าคุณอมัตเขาเห็น
แล้วเขาบอกไม่ใช่ ของเขาเนี่ยคนละสีกันนะฮะของเขาสีแดง คนละสีกันนะคะผม เอาใบปลิวไปแจกทั้งหมด

แต่ปรากฏที่ติดต่อมาก็คือยังไม่ใช่บ้าง

หรือว่าบางทีนกพันธุ์เดียวกัน

มั่นใจว่าไม่ใช่ของผมแน่นอนเพราะของผมเพิ่งหลงมาเมื่อวาน
ความผูกพันความรักมันซื้อกันไม่ได้หรอก
ถ้าจะให้ราคาสิ่งที่ผมให้คือค่าแรง
ผมเข้าใจเลยว่าตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดี
ใครที่เจอนกสวยแพงไปก็อยากจะเอาไปขาย
แต่ถ้าผมให้ราคานี้เข้าไปขายที่ไหน
เขาก็ไม่มีวันได้ราคานี้นกตัวแบบนี้ปกติ
หมื่นกว่าสองหมื่นเท่านั้น
ผมอยากได้นกตัวนี้ของผมกลับมาให้ได้

ซันต้า ซันต้า ซันต้า